กินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดที่เชียงรายกันหน่อย
เขาบอกร้านนี้นักชิมต้องอิ่มพุงแบบ
สดเกลี้ยงชามจะอร่อย

บนถนนแม่ฟ้าหลวงหรือว่าใกล้ซอยหนึ่งแม่ฟ้าหลวง เอากะละมังหนึ่งก๋วยเตี๋ยวกะละมังหนึ่ง เอาเล็กน้ำไม่ผักกะละมังหนึ่ง นี่ร้านนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเลย แล้วเวลาสั่งอะ เล็กน้ำหนึ่งกะละมัง
เป็นบ้านไม้เล็กนะคะติดริมถนนถ้ามองไม่ดีอาจจะแบบเอ๊ะเป็นบ้าน
เตี๋ยวแต่ชื่อป้ายเขาชัดเจนก๋วยเตี๋ยว
มังแบบนี้เลยนะคะคนแน่นเต็มตลอดทั้งร้านคุณดูนี่คุณดูอิ่มอร่อยเท่าไหร่อิ่มจุกเท่าไหร่ราคาแต่ละไซส์เขามีบอกเลยบรรยากาศในร้านโปร่งโล่งนั่งสบายเจ้าของร้านก้มหน้าก้มตาปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ลูก
ขายอยู่คุณวันชัยตราชูอายุห้าสิบปีเจ้าของร้านบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังเขาขายมาสิบปีแล้วนะคุณที่มาของ

มีลูกค้าเข้าร้านมาก เวลาล้างอะถ้วยจะได้ไม่แตก คือคุณนึกออกไหมถ้าเป็นถ้วยถ้วยกระเบื้องอะ อะมันแตก เวลาล้าง รีบๆ รีบๆเยอะๆอย่างเงี้ยอืม เอ้า เข้าใจ ก็ เลยแก้ ปัญหาด้วยการ
แก้ปัญหาด้วยการใช้มาเป็นกระมังแบบนี้
มันล้างง่ายเก็บง่ายและเป็นจุดขายแปลกตาด้วย

จริง มันไม่แตกยังไงก็ไม่แตก
ใช่ค่ะซึ่งถ้วยกระมังเรียกอะไรดีกระมังถ้วย
ถ้วยกระมังชามกระมังเนี่ยจะแตกต่าง
คือบางคนทานน้อยก็จะอยู่ที่กระมังสามสิบบาท
หรือจะอร่อยแบบพอดีพอดีกะละมังสี่สิบ
กินอิ่มมากหน่อยก็ห้าสิบบาท
หรือแบบจุกแน่นไปเลยก็หกสิบบาทกินให้อ้วก

เห็นไหมอิ่มจุกอ้วกอะไรแบบนี้หมด

ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงนะคะถึงบ่ายสามโมงทุกวัน
ลูกค้าใหม่เขาบอกว่าไปช่วงบ่ายสองไปแล้ว
คนจะน้อยหน่อยคนจะไม่แน่นเต็มร้าน
ใครมีโอกาสไปแถวแม่ฟ้าหลวงก็แวะไปอุดหนุน
ก๋วยเตี๋ยวกะละมังกันได้น่าจะอร่อยอยู่นะ

เออนี่บะหมี่ อารมณ์เหมือนสูตร
เมงเลย มาแล้วมันชามใหญ่แบบโอ้โห
และน้ำซุปเข้มข้นมากเลย